เมื่อกลางปีที่ผ่านมามีข่าวฮือฮา

นางเอกสาวตัวแม่ชมพู่อารยาตั้งท้องอ่อน
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเธอออกมาปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ท้อง
และแล้วมาวันนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า

มีข่าวอีกแง่มุมนึงว่าจริงแล้วเธอเคยท้องค่ะ

เมื่อวานนี้หลายคนแชร์กันเยอะนะ
ต้องบอกว่าตอนเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณชมพู่ถึงกับต้องงด
ปัดละครเรื่องระเริงไฟไป
ปฏิเสธเพราะว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะท้องหรือเปล่า
แต่พอออกหลายรายการเนี่ยชมพู่ก็แบบให้ดูเนี่ยใส่ชุดโชว์ท้องอยู่เลย
หลายคนก็คงจะไม่ท้องคงจะเป็นข่าวลือ
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะเมื่อเพจดังอย่างใต้เตียงดารา
คุณชมพู่อรยาที่ตีพิมพ์อยู่ลงในนิตยสารแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ถึงเรื่องที่เธอขอถอนตัวจากละครเรื่องระเริงไฟของผู้จัดคุณหน่อยบุษกร
โดยแอดมินเนี่ยได้ไฮไลท์เด็ดประโยคที่สาวชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่า
ครั้งนั้นเธอบอกกับสื่อว่าสาเหตุเป็นเพราะอยากโฟกัสเรื่องงาน
มีเวลาให้กับครอบครัวแต่ความจริงแล้วตอนนั้นเธอท้องแต่น้องหลุดค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะบรรดาลูกเพจก็พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยทีเดียว
โดยส่วนใหญ่ก็ชื่นชมในพลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็การมองโลกในแง่บวกของสาวชมนั่นเองค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาถ้าเกิดเป็นเหตุแบบนั้นจริงตอนนั้นเราไม่ได้เห็นภาพที่มีวันไหน
ชมพู่อารยาดูเศร้าสร้อยเลยจริงเธอยังทำกิจกรรมปกติเหมือนทุกวัน
แล้วก็มีพลังคิดบวกสร้างความสดใสให้กับข่าวบันเทิงทั่วไปนะครับ
รวมไปถึงเธอเองก็ได้กำลังใจจากสามีคุณน็อตวิสรุ วิสรุตค่ะ
ยังไงก็ตามจากบทสัมภาษณ์ที่ถูกเผยแพร่ดูเหมือนว่าตอนนี้
สาวชมเองก็เตรียมพร้อมร่างกายสำหรับปั๊มทายาทอีกครั้งแล้วด้วยค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสเข้าไปเช็คในอินสตราแกรมของคุณชมพู่นะคะ
เธอยังอัพรูปอยู่กับคุณนิดอรพันธ์
แต่ว่าในคอมเมนต์ต่างก็มีการส่งกำลังใจให้กับชมพู่กันเยอะเลย
ก็ต้องรอฟังจากปากเธออีกครั้งดีกว่า ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กดแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆอีก แล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ดีๆ